คุณผู้ชมมาดูคลิปนี้หน่อยมันมันเป็นเรื่องที่ สืบเนื่อง ต่อเนื่อง ค่ะ
มาจากที่คุณอนุภาพป่วยกระทันหันเมื่อสักครู่
คุณผู้ชมดูนะครับดูสอสอหญิงนะครับเสื้อสูตรสีชมพูนะครับ
ก็คือดรหญิงครับคุณ ลินทิพรวรินวัชระโรธ
เป็นรองเลขาธิการพักเพื่อไทยเลยนะครับ
ก็ยืนคุยกับกลุ่มเพื่อนสอสออยู่แล้วจู่เธอล้มลงฮะ
ล้มลงไปนั่งกับพื้นแป๊บนึงแล้วก็ลุกขึ้นมา

ชาวเน็ตนะชาวเน็ตเห็นคลิปนี้แล้วตั้งคำถามว่า
ล้มจริงหรือแกล้งล้มนะครับ
ในขณะที่สภาหยุดขานชื่อและกำลังปฐมพยาบาลคนป่วย
มีสอสอหญิงพักเพื่อไทยชุดชมพูลุกขึ้นจากที่นั่ง
เดินไป อีกเก้าอี้นะครับเอามือจับท้ายทอยแล้วก็ซุดลงพื้น
ก่อนลุกขึ้นมานั่งเก้าอี้แบบขำไม่แน่ใจว่าต้องการสื่ออะไร
แต่ถ้าเป็นการล้อผู้ป่วยเขาเขียนว่าแต่ถ้าเป็นการล้อผู้ป่วยนะ
ไม่ควรทำอย่างยิ่งครับแฮสแท็กโหวตนายกรอบสาม
จริงเท็จประการใดก็ต้องฟังเธอต้องฟังเธอดรหญิงนะครับ
โอ๊ย เดินมาใส่ส้นสูงสะดุดส้นเท้าและขาเก้าอี้ที่เป็นล้อเลื่อนจะขยับตัว
พลิกล้มและก็รีบลุกขึ้นนั่งเก้าอี้ก็ยังเป็นเรื่อง
เลิกมองคนในแง่ร้ายไม่ได้เป็นโรคจิต
จะเห็นความเจ็บป่วยใครเป็นเรื่องสนุก นี่ก็มนุษย์คนหนึ่ง
คนเจ็บป่วยก็เอาใจช่วยอย่าตีความเกินเลยพอสักที
ภาพช็อตเดียวตีฆ่าคน ไม่ได้ดึงดราม่านะสำหรับความเจ็บป่วย
ใครป่วยหญิงเอาใจช่วยหมดทุกคนตอนนั่งหญิงยังสาธุว่าอย่าเป็นอะไร
เพราะส่วนตัวหญิงก็เป็นคนป่วยแถมป่วยหนักด้วยหนักมาก
จะมีเหตุผลอะไรจะไปแกล้งถ้าไม่สะดุดขอร้องเถอะ
การด่าทอแบบไม่รู้จักตัวตนไม่รู้สถานการณ์

จากนั้นก็มีเพื่อนสสนะครับสสหญิงจากพรรคเพื่อไทย
ก็เข้ามาคอมเมนต์ยืนยันว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เป็นอย่างที่เธอชี้แจงและอธิบายครับคุณผู้ชมครับ